คุณผู้ชมค่ะเรื่องมูเตลูเนี่ยตลอดทั้งปีตั้งแต่ต้นปีย้านปลายปีแบบนี้
ข่าวบันเทิงของเราเล่ามาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันทุกวันหลายคนบอกว่าอะไรดีอะไรปังก็จะตามไป
เพราะฉะนั้นเรื่องใหญ่ปีเสือวันนี้คุณผู้ชมค่ะรวบรวมเอาความมูความปังของทั่วสารทิศเลยคุณผู้ชม

ต้องบอกเลยค่ะว่าตั้งแต่ต้นปีหมอดูหลายสำนักแนะนำว่าใครที่อยากปัง
อยากรวยในปีเสือนี้ควรไปขอพรท้าเวสสุวรรณหรือที่หลายคนมักเรียกติดปากกันว่า
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ค่ะมหาเทพแห่งความร่ำรวยมั่งคั่ง
จึงไม่น่าแปลกใจที่ตลอดทั้งปีเราได้เห็นเหล่าคนบันเทิงพากันเดินทางไปไหว้ขอพรท้าเวสสุวรรณ
หรือไปร่วมพิธีบวงสวงตามวัดต่างๆกันเป็นจำนวนมาก และจากความเชื่อความศรัทธานี้
ก็ยังทำให้ศิลปินชื่อดังหลายคนทั้งแต่งเพลงทั้งขับร้องถวายท้าเวสสุวรรณอีกด้วย
ไม่ว่าจะเป็นครูเพลงชื่อดังอย่างครูสลาคุณวุฒิที่ตั้งใจจะแต่งเพลงที่มีชื่อว่า
เกราะคุ้มใจเพื่อถวายท้าเวสวรรณโนแห่งวัดไร่ขิงค่ะ
ลูกทุ่งสาวตั๊กกะแตนชนระดาก็มีผลงานแห่งความศรัทธากับเพลงวอนท้าเวสุวรรณปล่อยไปไม่ถึงเดือนยอดวิวเฉียดล้าน
จนเธอเชื่อเหลือเกินวันนี้คือบารมีของท้าเวสวรรณช่วยดนบันดาลให้เธอนั้นประสบความสำเร็จ
อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ

เช่นเดียวกันกับลูกทุ่งสาวอินดี้อาร์มชุติมากับผลงานเพลงที่มีชื่อว่ากราบเท้าเวสสุวรรณแห่งวังน้ำเย็น
ซึ่งเธอก็ดึงเอานักร้องหนุ่มเสียงทรงพลังเก่งทัชยะมาร่วมฟีเจอร์ริ่งด้วยค่ะ
รวมไปถึงลูกทุ่งสาวรำวงแนนซี่ท็อปไลน์ที่ตั้งใจจะสร้างสรรค์ผลงานองค์ท้าวเวสสุวรรณถวายวัดจุลามณี
ตามความเชื่อความศรัทธาของเธอเช่นเดียวกันค่ะ
ณหน้าทองนับว่าเป็นอีกศาสตร์โบราณเสริมสิริ
มงคลที่กลับมาได้รับความนิยมอย่างล้นหลามในกลุ่มคนบันเทิงปีนี้
โดยมีความเชื่อที่ว่าธาตุทองนั้นเป็นธาตุที่มีความสว่างในตัว
เป็นสิริมงคลเป็นของสูงเชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงชะตาเมตตามหานิยม
ทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง
ซึ่งตลอดปีนี้ค่ะเรามักจะเห็นเหล่าคนลุกทุ่งที่ได้เดินสายไปทำพิธีดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะสายหมู่ตัวจริงเสียงจริงอย่างสองลูกสาวพญานาคธัญญาและลาล่าอาสยาม
ที่ได้จับมือกันไปทำพิธีลงนะหน้าทองจำนวนหนึ่งร้อยแปดแผ่นเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต
เช่นเดียวกับสองลูกทุ่งสาวสุดซีเจเน็ตเขียวและฝนธนสุนทรที่ได้ตั้งใจไปลงณหน้าทอง
เสริมเสน่ห์ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะลงมือทำผลงานอะไรใหม่ออกมาค่ะ
ไม่เว้นแม้กระทั่งนางงามลูกครึ่งชาลอตออสตินเห็นหน้าฝรั่งแบบนี้
เธอก็เข้าสู่สายหมู่เดินสายร่วมพิธีณหน้าทองเช่นเดียวกัน
ปังไม่ปังดูแค่คิวงานแน่นเอี๊ยดขนาดนี้ก็รู้แล้วล่ะค่ะ
และอีกหนึ่งศาสตร์ที่ได้รับความนิยมไม่น้อยหน้าก็คือการสักลายมือ
ครองใจทั้งดารารุ่นเล็กรุ่นใหญ่อย่างแม่แอ๊วอำภาที่ยอมรับเลยนะคะ
ว่าเรื่องมูเตลูนั้นอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว
และเมื่อไปสักลายมือมาไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
โกยทั้งงานโกยทั้งเงินแถมยังมีโชคลาภเข้ามาเป็นของแถมอีกด้วย
เช่นเดียวกันกับแม่ตุ๊กดวงตาตุงคมณีก็ยังมาเลือกเสริมความปังสักลายมือ
หวังให้กราฟชีวิตนั้นพุ่งขึ้นดีขึ้นด้วยล่ะค่ะ
นอกจากสักลายมือบางคนก็ยังเลือกสักเสริมความปังที่ส่วนอื่นของร่างกาย
อย่างนักร้องลูกทุ่งยิ่งยงยอดบัวงามที่ตัดสินใจสักครั้งแรกในชีวิตที่ข้อมือและแผ่นหลัง
หวังเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมไปที่ไหนก็ขอให้คนรักคนเมตตามีงานมีเงินไม่ขาดสาย
จะได้มีรายได้เลี้ยงครอบครัวแบบไม่ขัดสนค่ะ
ขณะที่นักแสดงตลกรุ่นใหญ่วัย หกสิบเก้า ปีอาเป็ดเชิญยิ้มก็ตัดสินใจสักมหายันสิบทิศใหญ่ยันเก้ายอดที่ข้อมือ
อกจากจะเสริมเมตตามหานิยมก็ยังเชื่อว่าทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย
โดยอาเป็ดบอกด้วยนะคะว่าการศักดิ์ของเจ้าตัวนั้นไม่ได้เกิดจากการคาดหวังว่าศักดิ์แล้วจะต้องได้จะต้องมี
แต่ศักดิ์เป็นเพราะว่าความศรัทธาหวังเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจเท่านั้นเองค่ะ
ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ฉะนั้นอยู่ที่เมื่อเรามีที่พึ่งทางใจเนี่ยเราทำแล้วเราคิดว่าเรามีความสุขเราทำสิ เราจะไปนั่งรอเวลาให้ความสุขมาหาเราเองโดยอัตโนมัติเลยมันมีความสุขที่จะทำ